มาต่อกันที่พี่บุ๋มปนัดดากันดีกว่าคุณผู้ชมคะปกติเนี่ยบอกเลยว่าพูดตรงพูดแรงมีอะไรเคลียร์ชัดจัดเต็มทุกรอบแน่นอนค่ะ
อย่างวันก่อนเนี่ยมาที่สตูดิโอบอกเลยว่ามีเรื่องให้กวนใจอยู่เหมือนกันนะคะ
ปีที่แล้วเนี่ยเจอกับตัวมาแล้วนะคะสำหรับพี่บุ๋มปนัดดาคนมาดักรอถึงหน้าสตูดิโอไม่ใช่แฟนคลับค่ะ
ต้องเรียกตำรวจเนี่ยให้เชิญตัวออกไปหน่อยแต่ท้ายที่สุดไอ้ผู้ชายคนนี้กลับมารังความเธอต่อค่ะ
แล้วก็ผ่านมาก็มีเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำซากกับผู้หญิงไทยหลายคนด้วยจัดการไม่ได้สักที
พี่บุ๋มบอกว่ากฎหมายไทยยังไม่มีบทลงโทษเกี่ยวกับการคุกคามทางเพศให้มันเด็ดขาด
ล่าสุดค่ะพี่บุ๋มเนี่ยเป็นหนึ่งในคณะกรรมการร่างกฎหมายใหม่จะได้ผลักดันให้มันเร็วขึ้นนะคะ

คุกคามทางเพศกำลังจะเป็นกฎหมายจริงจัง
ไม่ใช่แค่ลงบันทึกประจำวันอีกต่อไปค่ะ
อันนี้ไม่ได้ว่าเรียกเปลี่ยนแปลงกฎหมายนะ
นี่คือหน้าใหม่ของประวัติศาสตร์ประเทศไทย
ที่กฎหมายคุกคามทางเพศจะเข้าไปอยู่ในกฎหมายอาญาค่ะ
ด้วยความเป็นมืออาชีพของคนที่ของพี่ทุกคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยนะคะ

มันจริงนะพี่แจ๊คมันควรจะมีมาตั้งนานแล้วอะ
เพราะว่ามีอะไรมีร่องมีราวปุ๊บลงบันทึกประจำวันแล้วยังไงอะ

ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนชื่นชมว่าพี่บุ๋มปนัดดาเป็นนางฟ้าของคนจนจริง
ดูตามภาพเลยคุณผู้ชมโอ้โหลำบากลำบลแค่ไหนลงได้หมดเลยนะฮะ
เพราะว่าหลังจากรัฐบาลคลายล็อกไปแล้วขึ้นเหนือร่องใต้
ช่วยเหลือคนยากคนจนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้าตลอดเวลาเลย
ล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเธอในฐานะประธานองค์กรทำดี
พี่บุ๋มลงพื้นที่ไปเลยที่จังหวัดยะลาค่ะ
ให้กำลังใจทีมแพทย์และพยาบาลที่ทำงานกันหนักมากต่อเนื่องมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนค่ะ
เลือกไปยะลาเนี่ยเป็นเพราะว่าที่นั่นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงด้านสถานการณ์ทางภาคใต้อยู่แล้วนะคะ
แล้วก็เขาอยู่ด้วยความอกสั่นขวัญแขวนกันอยู่แล้ว
ยังไม่พอยังมาเจอโควิดที่หนักมากจำนวนผู้ติดเชื้อก็เยอะมากเยอะถึงขนาดที่ว่าโรงพยาบาลปิด
แล้วก็คุณหมอคุณหมอและพยาบาลก็ติดโควิด
พี่ไปเจอตัวมาแล้วด้วยหายแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเลยทำให้เรารู้สึกอยากจะลงไปที่นั่นเพื่อให้กำลังใจ
สุดยอดอยากจะเก่งให้ได้สักเซี่ยวของพี่บุ๋มจริงเลยสุดยอดค่ะ
ปิดท้ายค่ะลูกทุ่งสาวคุณเบิร์ตมยุราค่ะขอแบ่งปันเช่นเดียวกันค่ะ
วันคล้ายวันเกิดเนี่ยค่ะเธอก็เปิดโรงทานนะคะแจกข้าวสารอาหารแห้งจำนวนสามร้อยชุดนะคะให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะที่วัดโพธิญาณจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
ซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของเธอเองค่ะบรรยากาศอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะก็อิ่มบุญทั้งคนให้และคนรับนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขออนุโมทนาบุญด้วยละกันนะคะมีเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยค่ะ
ใช่ค่ะน่ารักมากเลยนะคะมีมากก็แบ่งปันกันนั่นเองนะคะ
น้ำใจยิ่งให้ยิ่งได้จบแบบนางงามอะเดี๋ยว